คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้มาดูนางเอกหมอลำแห่งยุคนี้กันบ้าง
แอนอรดีนะคะเธอเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
จัดโต๊ะบวงสวงชุดใหญ่พร้อมกับตั้งใจร่ายรำ
และร้องเพลงถวายเสียงพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
บอกเลยนะคะว่างดงามจับใจจริง
เมื่อวานนี้นะคะน้องแอนอรดีนางเอกหมอลำชื่อดัง

เดินทางไปกราบศักระบูชาพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
ที่วัดป่าเทพิทักษ์จังหวัดอุดรธานี
หรือที่เรารู้จักกันในชื่อคำชโนธสองนั่นแหละ
แล้วก็มีการตั้งบูชาจุดบูชาของเนี่ยเซ็ตใหญ่เลยนะคะ
ใบสีครูอาจารย์มาลัยพร้อมกับของถวายผลไม้ของขาวของหวาน
ศรัทธาคือความเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นแต่รางวัลของความศรัทธาคือการ
ได้เห็นในสิ่งที่เชื่อวันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีและเป็นบุญวาสนา
ของลูกหลานที่ได้เป็นเจ้าภาพน้อมถวายบายสีแด่ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมา
และย่าน้อยเปิดโชคเปิดบารมีแล้วพร้อมกันนี้นะคะ
ก็ได้โชว์ลีลาสุดอ่อนช้อยรำถวายรวมไปถึงร้องเพลงถวายเสียง
เป็นบุญบารมีแด่ปู่ย่าด้วยแล้วคุณผู้ชมมันมีจังหวะหนึ่งค่ะ
ระหว่างที่น้องแอนกำลังร่ายรำสีหน้าของน้องคุณผู้ชมดูดีนะ
เหมือนจะกลั้นน้ำตาแห่งความปิติไว้ไม่อยู่
กระทั่งรำไปเนี่ยค่ะหลั่งน้ำตาไป
เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบางช่วงบางตอนของพิธีกันสักเล็กน้อยค่ะ
รมาน โอน

เมื่อสักครู่นี้นะคะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราคุณรัชนีคำนึงควรเนี่ยโทรศัพท์ไปพูดคุยกับน้องนะคะ
จังหวะที่ร้องไห้ก็คือคล้ายกับว่าตัวเองเนี่ยควบคุมร่างกายไม่ได้เขาบอกว่าบางคนเนี่ยเชื่อว่าเป็นวินาทีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทับร่างด้วย
และน้องแอนนะคะก็ยังขอบุญบารมีของปู่กับย่าบอกให้ช่วยกันปกปักรักษากรยานมิตรพี่ๆน้องๆเพื่อนๆศิลปินทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังลูกหลานแฟนเพลงแฟนคลับที่มีความศรัทธาให้มีแต่สิ่งดีๆร่ำรวยเฮงเฮงเฮง